สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
อย่าเพิ่งแปลกใจนะใครที่ดูพวกเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเอ๊ะทำไมวันนี้เหลืออยู่แค่สองคน
เห็นวันก่อนมีตั้งสามคน ใช่ปกติแล้ว
จูด้งจะมาจัดรายการคู่กัดสะบัดข่าวกับเราในวันจันทร์อังคารพุธนะคะ
ส่วนพฤหัสกับศุกร์เนี่ยน้องจูด้งเขาจะไปสัญจรทั่วประเทศไทย
ไปเก็บเรื่องราวข่าวสารทั่วไทยมาสะบัดกับเรานั่นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มีให้ได้ติดตามกันด้วยดูรายการเราไปแบบยาว
และอย่าลืมส่งข้อความไลน์มาคุยกัน
วันนี้แจกรางวัลเหมือนเดิมเป็นของรางวัลบัตรกำนันจากบิ๊กซี
ร้อย บาท มูลค่า ห้าร้อย บาท สองรางวัลนะคะ วันนี้ถามง่ายๆเลยว่า
เมนูปลาทูสุดโปรดที่คุณชอบกินเนี่ยคืออะไร
ถ้าคิดแบบง่ายเลยนะน้ำพริกปลาทูไหม นี่ไงแล้วก็เป็นพวกต้มส้มปลาทู
เออรู้จักข้าวข้าวหน้าปลาทู
หรือจะเป็นยำปลาทู

ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้โชคดีเราจะได้ติดต่อกลับไป
แต่ไม่ต้องกลัวนะว่าเบอร์โทรของคุณนั้นจะถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศ
เพราะว่าเบอร์โทรจะเห็นเฉพาะทีมงานเท่านั้นค่ะ
ส่งมาสองข้อความไหนโดนใจรับบัตรกำนันจากบิ๊กซี

และจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีประจำวันท้ายรายการวันนี้แน่นอน

ผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

เอาต่อยกันครับ
โอ้โหต่อยกันยับกลางถนน
ชายเร่ร่อนเดินขอเงินชาวบ้าน
พอไม่ให้ก็เกิดเรื่องชุนละมุนแบบนี้
นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
ออกทะเลไปก็ไปเจอกับปลาทูที่มันไม่ธรรมดา
งานนี้โป๊ะโป๊ะโป๊ะเอ๊ะ
โป๊ะยังไงเดี๋ยวต้องติดตาม
หนุ่มคลั่งขึ้นหลังคา

สุดท้ายจบแบบเจ็บหรือไม่

ตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
เอ้าเริ่มส่งข้อความกันมาแล้วนะครับ
กับปลาทูบางคนบอกขอล้ำไปกว่านั้นได้ไหมคุณชนะ
เอาขอเป็นปลาทูน่าไปเลย
มันคนละอย่างกันแต่ชื่อคล้าย
ไม่ว่ากันส่งมาเถอะทุกข้อความมันเป็นกำลังใจที่ดี
เดี๋ยวเราจะมาคัดเลือกด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดี
ส่งมานะผมย้ำตรงนี้ว่าปลาทูสุดโปรดที่คุณชอบทานชอบกินคือเมนูอะไร
ส่งมานะครับไลน์ของเราเนี่ยรออยู่แล้วที่จะรับข้อความจากคุณผู้ชม
แล้วเบรกท้ายจะมาหาผู้โชคดีกันวันนี้

กติกานิดนึงอย่าลืมติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ให้กับเราด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
มีผู้ชายเร่ร่อนคนหนึ่งเขาตระเวนไปขอเงิน
ขอแล้วไม่ได้ก็มีเรื่องกับเขาด้วย

ครับ

เจ้าบ้านในระแวกนั้นเอิมระอาหมดแล้วล่ะครับ
เจ้าบ้านในระแวกนั้นเอิมระอาหมดแล้วล่ะครับ

เดียวกันเลยเนี่ยในวันเกิดเหตุ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวเมียนมาเดินเข้ามาในซอย

แต่ทางฝ่ายของผู้ชายชาวเมียนมาเขาไม่ได้ให้

กันตามในคลิป ซึ่งชาวบ้านหรือพ่อค้าแม่
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอื้อมละ

นะ แต่เบื่อมากเพราะว่า ก็นั่นสิ

กินเหล้าอะสิเออหลายคนเขาก็กลัวไง

ฟังแม่ค้าที่เขาอยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ
จะขายของก็ขายของไม่ได้คุณลำบากใจกับมึงเลยวันป้าจะเป็นประสาทกับมันวัน
อะไรน้องผู้หญิงกดเงินอย่างเงี้ยมันก็จะเอาเงิน

มองเห็นสาวๆก็อุ้ย
เหมือนจะไปป้นเงินเขานะ

เท่าที่ฟังจากปากของพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น

พฤติกรรมอย่างนี้ภัยสังคมชัดเลยนะ
ก็นั่นสิเราไม่รู้ว่าเขามีความผิดปกติเรื่องอะไร
ติดยาเสพติดหรือเปล่าหรือความผิดปกติทางจิตถูกไหม
แต่ที่สำคัญคือมันทำให้คนอื่นเขาหวาดกลัวไปหมด

เจ้าที่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
เขตศรีลมน่าจะบังรักย่านศรีลมตรงนี้นะคะ

มาอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของชายคลั่งเหมือนกัน
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีคลั่งขนาดขึ้นไปบนหลังคา
แล้วก็ไปงัดเอากระเบื้องเนี่ยปลาใส่เจ้าหน้าที่
โอ้เกิดเป็นเหตุการณ์โกลหนอย่างนี้แหละค่ะ
เลยวิ่งมาหาเราดีกว่าดีเราไปหามัน

สุดท้ายที่คุณว่าหายไปไหนคือ
ตกหลังคาร่วงลงสู่พื้นนี่แหละค่ะคุณ

อยู่ไปบนหลังคาแบบนี้มันก็ต้องร่วงล่ะค่ะ

เขาก็พยายามพูดคุยอยู่นานนะคะ

ทำไมถึงไปยืนอยู่บนหลังคาแบบนั้นนะคะ
แต่คุยไปคุยมาไม่ทันไรค่ะ
ตกลงมาจากหลังคานี่แหละคุณ

เขาอยู่บนหลังคานะเขาก็คว่างปลาสิ่งของลงมา

นี่พยายามไปแงะแงะหลังคา
ค่ะงัดแงะด้วยมือเปล่านี่แหละนะ
แล้วก็ทุ่มใส่ชาวบ้านเขาโอ้โหบ้าคลั่งจริง
โอ้โหเหตุการณ์นี้คุณเชื่อไหมคุณชิสา

ดับใหญ่โตต้องลงมาจัดการเองนะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
พร้อมกับผู้กำกับสพโพธาราม

ลงพื้นที่เองวางแผนเอง
ในการเข้าจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ

ที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังงัดงัดไอ้หลังคาตรงนี้เนี่ยนะ

เหมือนกับว่าเนี่ยเดินไปเดินมาแล้วพลาด

ล่วงไปสักพักหายแล้วมาโผล่ตรงไหน
นี่เลย ติดอยู่ตรงฝ้า ตรงนี้

นั่นท้ายก็ตกมาแบบนี้แบบนี้ก็เจ็บตัวสิครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวลงมาสุดท้ายก็ปลอดภัยนะ

ทราบว่านายอำนาจติดยาเสพติด
ถูกจับกุมแล้วด้วยนะคะเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่นเลยอะ
แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเมาค่ะ
มีอาการเหมือนคนเมาพูดจ้าไม่รู้เรื่องไม่รู้เมาอะไรแหละ
พอเมาแล้วไงเสียสติปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้าน
ทุบทำลายหลังคาบ้านอย่างบ้าคลั่ง
เอาตัวลงมาได้แล้วนะคุยกับนายอำนาจหน่อย

นายอำนาจครับพูดจ๋าไม่รู้เรื่องวกไปวนมา
สิ่งที่ทำอยู่น่ะก็คือพนมมือ

สวดคาถาไล่เจ้าหน้าที่เหรอ โอ้โห
ไม่รู้ล่ะอย่างนี้ต้องมัดแขนมัดขา
แล้วก็เอาขึ้นเปรย์ไปแบบนี้ ใช่
นะล็อกตัวไว้ก่อน ถูกคือคงไม่ได้ส่งโรงพยาบาลนะนะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอาการแบบนี้ไปห้องขังก่อน

จากนั้นคุณตำรวจก็จะตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะ
ถ้าเจอสารเสพติดแน่นอนล่ะค่ะต้องดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติด

ทางตำรวจก็จะให้เจ้าของบ้านผู้เสียหายทั้งสี่หลังมาแจ้งความนะคะ
สี่หลังเลยคุณ สี่หลังเลยนะ ว่างนักหรือไงไปงัดหลังคาบ้านเขาตั้งสี่หลังอะ
โอ้โหแล้วทำกลางคืนหลายคนเขาเดือดร้อนเลยด้วย
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นข่าวเป็นคราวกันมาได้สักสองวันสามวัน

คือเรื่องของน้องมณีแมวสุดรักสุดหวงของคุณเจ้าของมันหายไป

ไปดูกันหน่อยตอนที่เจ้าของเจอกับแมวของเขาครับ
ดีใจมากเลย น้องเดินกลับมา ทุกคนจะถามว่าแบบอยู่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ใช่น้องเดินกลับมาที่หมู่บ้านเมื่อตะกี้เลยค่ะ
แล้วก็แบบที่พี่รอปภเป็นคนชี้บอกวิ่งเข้าบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านไปเมื่อกี้
แล้วแบบจังหวะมันได้มากแบบว่าลงมาแล้วแบบพี่รอปภไปกดกิ่งที่บ้านอย่างนี้
เพราะน้องมาเราก็แบบตามหากันกับพี่ๆทีมมี ทีมของเรา
แล้วก็ตอนแรกน้องไม่ให้จับนะ จะกระโดดหนีด้วยน้องอ้วน ดูดู
ดูนี่นี่คือสภาพก่อนหนีไปนะ ผมผมใช้คำพูดถูกไหมหนีออกไปคือ
มันก็ไม่ได้หนีหรอกมันคงจะหลงไปแหละแต่สภาพตอนที่ยังไม่หาย

มาดูสภาพเหมือนจะผอมลงนิดนึงอยู่ไหนอะไรยังไง ใช่ไหมคะ
เขาว่าอย่างนั้นนะแต่ผมดูแล้วมันก็ยังดูแบบ
ขนมันหรือเปล่าขนมันยังฟูอยู่
ยังดูแบบเอออวบอวบอึมดี
อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมคือเจ้าแมวตัวนี้มันหายออกจากบ้าน
ย่านทาวน์อินทาวน์ไปเมื่อคืนวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
แล้วเจ้าของเนี่ยเขาก็ตั้งเงินรางวัลใช่ไหมล่ะ
ถ้าใครเจอแล้วพามาเจอกับเจ้าของได้
โอ้โหให้เงินรางวัลเนี่ยสูงถึงสามแสนบาท
หลายคนออกมาช่วยตามหาไงแต่พอหาไปหามาเจ้าของเขาประกาศยกเลิกใช่ไหม
สุดท้ายค่ะน้องกลับมาเองกลับมาเอง
ก็เลยเหมือนกับว่าคงไม่มีใครได้รางวัลเงินสามแสนบาทนี้ไป
ถามว่าแล้วกลับมายังไงมีใครรู้เห็นไหม
มีพี่รอปภหมู่บ้านเนี่ยโทรศัพท์แจ้งให้เธอไปหาน้องแมว
คือผมไม่แน่ใจนะลักษณะเหมือนกับประมาณว่าแมวมันเดินมาแล้วแหละ
แต่พี่รอปภในหมู่บ้านเขาเห็น
เห็นปั๊บเนี่ยจะไปจับเลยมันก็ไม่ได้เพราะแมวมันไม่คุ้น

มันเหมือนกับว่าหนีไปบ้านใกล้เคียงที่ ใกล้ๆกับ ค่ะ

ทีนี้ก็สุดท้ายพี่รอปภเขาก็ไปแจ้งรอปภอีกคนนึง

แล้วก็รีบแจ้งให้กับเจ้าของ

ถูกค่ะท้ายที่สุดก็เลยได้พบกันแต่โดยดี
ทีนี้ถามว่าเงินสามแสนเนี่ยจะให้ใครในเมื่อก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแจ้ง
ล่าสุดเห็นบอกว่าให้แล้วสามแสนเดี๋ยวให้แน่
เจ้าของบอกว่าจะนำเงินรางวัลสามแสนบาทมอบให้แก่นายปียะอายุสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่รอปภเวรกะดึกคนที่แจ้งไปนั่นแหละ
แม้ว่าจะยกเลิกการให้เงินรางวัลแล้วก็ตาม
นะคะ อะเขาก็จะให้พี่รปภคนนี้แหละ

ใจนะแต่หมายถึงว่าผมว่าเจ้าของอะ
เขาน่าจะให้สินรางวัลแหละกับหลายคน
ในการตามหาไม่ว่าจะมากน้อยอะไรยังไง

อ่าถูกต้องแล้ว เจ้าของเองเขาก็รัก
มากไอ้เงินสามแสนสำหรับความรักของเขาผมว่ามันคนละเรื่องกัน
คือต้องรักมากจริงถึงกล้าทุ่มขนาดนี้
แล้วฟังจากน้ำเสียงจากสีหน้าแววตาตอนที่น้องหายไป
กับตอนที่น้องกลับมาเนี่ยเราสัมผัสได้ว่าเขารักแมวจริง

แต่ถ้าถามคุณชิสาของรักของห่วงที่บ้าน
ถ้าเกิดหายไปทำไงอะ ของรักของห่วงอะมันก็หลายอย่าง
หมายถึงของรักของห่วงอะไรอะ สามีเอาสมมุติถ้าสามีหายคุณคุณตั้งรางวัลนำจับได้อะไรงี้ไหมนำจับเลยเรียกว่านำจับได้เลย เออถ้าถ้าสามีหายเอาสักสามแสนพากลับมาอะไรเงี้ยเอาไหม สามีเหรอ ไม่ดีกว่าไม่ตั้งรางวัลนำจับเพราะดิฉันเนี่ยนะ

เสียทองเท่าหัวเอาหัวหนูไปเลยค่ะ

กับแมวนี่คู่กันเออเพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงเชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มาหน่อยว่าเมนูปลาทูที่คุณชอบน่ะเมนูอะไร
แล้วคุณอยากรู้ไหมว่าเขาตกปลาทูหรือเขาหาปลาทูกันมาได้แบบไหน
เคยคิดเคยสงสัยไหม เออจริงอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
ปลาทูเขาตกปลาแบบนี้ปกติหรือว่าวานแห่
ก็นั่นน่ะสิคุณเพราะฉะนั้นนะเรื่องนี้ค่ะ
น้องจูด้งไปหาคำตอบมาให้นะคะว่าเวลาเขาหาปลาทูมาเนี่ย
เขาใช้วิธีการจับปลาถูโป๊ะต้องออกไปท้องทะเลอันกว้างใหญ่
เออ ใช่มันจะทำกันอย่างไรทำเวลาไหนอ้าว โป๊ะ
ไปติดตามพร้อมกันเลยในช่วงสะบัดทั่ว ไทย สบัดทั่วไท ย
ประเดิมตอนแรกในช่วง

ไปกับผมจูด้งผมจะพาไปดูสุดยอดปลาทูไทย
บรรดานักชิมต่างยกนิ้วให้
นั่นก็คือปลาถูโป๊ะ
สงสัยกันไหมล่ะครับว่าปลาทูโป๊ะมันคืออะไร
โป๊ะปลาทูหน้าตาเป็นแบบไหน
ไปครับไปผมจะพาไปชมกัน
แม่แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูปุ๊แห่แปะแห่โป๊ะถูกแล้วครับ
เป็นโป๊ะปลาทูนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับ
ไม่ค่อยมีใครทำแล้วนะครับแหมอยากจะรู้แล้วสิครับว่า
โป๊ะปลาทูที่นี่เนี่ยมีลักษณะยังไง
แล้วปลาทูโป๊ะจะอร่อยมากแค่ไหนแหมคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับโหยนั่งเรือมาสักพักแล้วนะครับ
ตอนนี้เราเห็นแล้วนะปากอ่าวเพชรบุรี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
วันหนึ่งครับกลางวันเนี่ยเนี่ยน้ำนี่ออก

แต่ก่อนนี้เขามีโป๊ะเยอะเลยไหมครับ เยอะครับสมัยก่อนเมื่อปู่ย่าตายายมีประมาณ
แต่สมัยเนี้ยข้าวของมันหายากหมดเลยแล้วก็ปลาปลาก็หาย

นี่ครับคุณผู้ชมครับโป๊ะปลาทูที่เรานั่งเรือมานานแสนนานนะนี่เห็นไหมครับ
ตอนนี้เรือเริ่มชะลอเพื่อที่จะเข้าใกล้โป๊ะแล้วนะฮะโหแต่ว่าตอนนี้มีเอ่อเมฆคลึ้มมาทางนู้นครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะของของเรานะครับผม นี่นะครับคุณผู้ชมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือปีกโป๊ะนะครับ
อันนี้เป็นลักษณะเหมือนกับว่าสามเหลี่ยมนะครับเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปตรงวงโป๊ะนะครับ
ตรงนี้เขาจะใช้เสาเป็นไม้ไผ่สลับกับ ต้นตาลนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่ทำโป๊เนี่ยเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ
เขาทำกันมาประมาณเกือบร้อยปีแล้วแต่ก่อนเนี่ยหูมี เก้าสิบ เจ้าร้อยเจ้าตอนนี้หู ในเพชรบุรีเนี่ยเหลือเพียงแค่ สาม เจ้าเท่านั้นนะครับ
พอเข้ามาเรื่อยๆตรงนู้นจะเป็นห้องลวงครับเสร็จแล้วเขาก็จะยกประตูโป๊ะขึ้น
ตรงนี้พอน้ำลงไปแล้วเนี่ยปลาเขาก็จะวิ่งตามแนวนี้คุณผู้ชมครับแล้วก็เข้าไปตรงนู้น
นี่นี่นี่นี่อันนี้พี่เขากำลัง สาวเชือกนะฮะเอาไปผูกกับ ผูกกับต้นตาลต้นนั้นนะครับพี่
ผู้ชมครับแหมได้มาทำอะไรท้าทายแบบนี้เนี่ย
สุดยอดจริงๆเลยเนี่ยคุณผู้ชม จะเห็นว่ามีแค่เชือกเส้นเดียวนะจ๊ะ
แล้วก็ต้องใช้มือในการคว้าแบบนี้เลย โอเคคุณผู้ชมลองดูแหม

อ่าได้คุณผู้ชมเยี่ยมยอดเลยนี่คือฟ่านนะครับผม
หรือว่าประตูที่เขาใช้กั้น นี่เนี่ยเห็นไหมอันนี้ห้องลวง
แล้วข้ามมาตรงนี้เดี๋ยวสักพักนะครับเขาจะยกขึ้นนะฮะ
แอบขาสั่นคุณผู้ชม คงเคงใช้ได้
ตอนนี้อวนก็หดเข้ามาถึงครึ่งนึงแล้วนะฮะตอนนี้เตรียมที่จะ

ช้อนปลาทูนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้เยอะแค่ไหนคุณผู้ชมครับ
ขณะที่เรากำลังสาวอวนช้อนปลาที่ติดอยู่กับโป๊ะนี่นะครับ อยู่ดีๆ
ฝนก็ดันตกลงมายังไม่ทันตั้งตัวเลยทำให้การจับปลาทูโป๊กครั้งนี้
ดูทุลักทุเลขึ้นไปอีกปลาที่จับได้ในวันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
แต่ถึงจะได้ปลาทูไม่เยอะผมก็ยังไม่ถอดใจนะครับ
เพราะยังเหลือโป๊ะปลาทูอีกหนึ่งลูกตอนหน้ามาลุ้นกันต่อครับว่า
การออกทะเลไปจับปลาทูโป๊ะของผมที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีจะสมหวังหรือว่าผิดหวัง

ถึงที่ฝนตกซะได้
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะจับมาได้เยอะแค่ไหน
เพราะฉะนั้นต้องติดตามต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ
มาลุ้นกันว่าจะจับปลาทูได้เยอะแค่ไหนกับน้องจูด้งสะบัดทั่วไทย
จะขับรถนะครับไปบนท้องถนนต้องระมัดระวังไม่ฉะนั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ
เนี่ยครับขออนุญาตพูดแบบกลางไว้ก่อนนะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นอุบัติเหตุจริงชัดว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร
เพราะฉะนั้นจะไม่ได้บอกเลยนะว่าฝ่ายไหนผิดหรือฝ่ายไหนถูก
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยอุบัติเหตุเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันนิดเดียวจริงนะคุณชิสา
ใช่ค่ะแวบเดียวช่วงเวลาสั้นเท่านั้นเองที่มันเกิดเป็นอุบัติเหตุ
อย่างกรณีนี้เนี่ยเราเห็นจากกล้องหน้ารถคันนี้แหละ เหมือนกับว่าเขากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยอืม

ตรงนี้แหละเราไม่เห็น เออแต่ว่ามอเตอร์ไซคันข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยนะคะที่เสื้อสีดำแดงเนี่ย เขาเหมือนจะตรงไงแต่ขณะที่รถคันที่มีกล้องหน้ารถเขาเลี้ยวก็เลยอาจทำให้ชนกันนิดหนึ่ง นะก็ล้มลงไปกับพื้นแบบนี้ เราไม่ได้เห็นใช่ไหม นั่น
เพราะฉะนั้นก่อนจะเลี้ยวเนี่ย บางทีบางครั้งอาจจะต้องขับให้ช้าแล้วก็ต้องดูเลยนะว่าเอ๊ะรถที่อยู่ทางซ้ายโดยเฉพาะ มอเตอร์ไซค์ เขาจะตรงหรือ ว่าเขาจะเลี้ยวอย่าไปคิดแทนค่ะ อืมค่ะ จริง
ถูกดูแล้วดูอีกดูให้ดีดูให้มั่นใจซะก่อนนะคะไม่งั้นก็หยุดเลยไม่เป็นไรดีกว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

ใครเลย เออดูท่าจะโมโหอะไรสักอย่างอย่างหนัก แม่พุ่งมาแล้วเห็นไหม
พ่อนี่เดินชิวตัวปลิวเดินแบบอาดเลยอะ

ก็นั่นสิเหมือนท้าทายอยู่อะคุณชนะ
นะแต่ยังไงต่อแม่แม่เริ่มมาแล้ว
ส่วนอีกสองคนนั้นน่าจะเป็นลูกไหมค
แบ่งหน้าที่กันเลยคนละคน เออ ห้ามห้ามแม่ นี่
แม่บอกอย่าปล่อยไม่ไหวแล้ว

กระโดดเท้าคู่เลยค่ะ เออเด็กพ่อ
พ่อก็บอกเอ้าแน่จริงมาสิเดี๋ยวจะก้มหน้าให้ย่ำเลย
โอ้โหท้าทายกันอย่างนี้แม่ก็ดีดทั้งตัวเลยค่ะ
เรียกว่าแบบตัวลอยเลยค่ะ ดูดูดู
จังหวะนี้ โอ้ยเอาสรุปสุดท้ายเขาก็หยอกกันเล่นนะไม่ได้มีอะไร
เห็นบอกว่าทะเลาะกันเรื่องของการทำอาหารนิดๆหน่อย ในบ้านคำถามไม่ได้มีอะไรแต่อย่างนี้ท่องเอาไว้นะคุณพ่อบ้านนะ เออเรื่องในบ้านนี่แหละ
ไปคิดมากกับเรื่องพวกนี้มีปัญหาอะไรกันก็ท่องเอาไว้ว่า ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากแต่ถ้าหากว่ากาผมกาผมเมียกาบอยู่ได้ตลอดทั้งชีวิตเชื่อผม ฮะ ถูกต้องว่า ครับเออ สรุปคือครับอย่างเดียว ครับผมอย่างเดียว ขอบคุณคลิปน่ารักนี้จาก TikTok Sin to Pex ด้วยนะคะไปตามต่ อแล้วกันว่าบ้านนี้จะเป็นยังไงนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะอยากจะ ครับ
มหานครติดไอ้ตรงนี้เพื่ออะไรไทยรัฐทีวีของเรา
แล้วก็ออนไลน์แล้วก็ทุกเครือเขาจะได้ไปดึงไปดูว่าเอ๊ะ
ข้อความไอ้ที่เป็นปัญหาของคุณผู้ชม
เราจะได้หาง่ายง่ายอ่าบางคนนี่เลยปัญหาเนี่ย
เจอบ่อยมากนะคะทุกมุมเมืองแม้ว่าตอนนี้จะเอาลงดินหลายพื้นที่แล้วก็ตาม
หรือการสัญจรทางเรือทางน้ำทางบกก็แล้วแต่
โดยเฉพาะทางบกกลายเป็นทางน้ำไปแล้วแบบนี้ นั่นน่ะดิ
ส่งกันเข้ามาอย่าลืมติดแฮชแท็ก
เรียนผู้ว่ามหานครจะได้ส่งปัญหานี้ถึงผู้ว่าคนต่อไปด้วยกัน
ครับและอย่าลืมนะส่งข้อความมาด้วย
เดี๋ยวเบรกหน้าจะมาหาผู้โชคดีกันแล้วนะ
เมนูปลาทูอะไรที่คุณชอบทานส่งมานะครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว มาเลยค่ะ
มาดูเรื่องราวในครอบครัวกันหน่อยเขาบอกว่าสนุกสนุก

ลูกชายโอ้ยกำลังคุยกันในโซเชียลกำลังคุยกับเหล่าบรรดาเอฟซีละมั้ง
แต่เสียงดังไปได้เข้าหูแม่แล้วแม่ก็มากับพ่อสุดท้าย

ผมน่าจะได้ความเจ้าชู้จากพ่อมาสักครึ่งนึงแล้ว

เอาจริงนะตอนแรกผมคิดว่าเขาทำเล่นๆนะ
แต่พอดูจากสีหน้าของคุณพ่อแล้วมันมันเรื่องจริงป่ะเนี่ยนี่ดู

นี่ทำแต่ตัวอย่างไม่ดีให้ลูกดู
นี่ไงลูก ลูก

ลูกบอกว่าอะไร น่าจะ ได้ความ เจ้าชู้พ่อมาสักครึ่งใช่ไหม ทำไมผม ไม่มี แฟนเลย

เท่านั้นแหละแม่รู้เลยที่ผ่านมาทำไมไม่กลับบ้านเนี่ยเพราะอะไร
ไม่ได้รู้เรื่องกำลังทำกับข้าวจะกินข้าว

ลูกเอ้ยคราวหลังจะพูดดูหน้าดูหลังหน่อย
พูดแบบนี้ที่บ้านแตกหมดแล้วข้าวปลาไม่ได้กินแล้วมั้ง
เจ้าชู้มันไม่ดีหรอกรักเดียวใจเดียวดีที่สุดแล้วไอ้หนูเอ้ย
สิ่งดีมีให้คุณผู้ชมเช่นกันกับรางวัลบัตรกำนันบิ๊กซีห้าร้อยบาทสองรางวัลจะเป็นของใครไปดู
เอาครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับเนี่ยฮะผู้โชคดีนะครับที่ร่วมสนุกกับเรามาในวันนี้นะครับ
อีกคนนึงคุณมะปรางเจ็ดสิบแปดนะครับบอกว่าเมนูเมี่ยงปลาทูน้ำจิ้มแซ่บโอ้โห
ทั้งสองท่านเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปนะครับ
และแน่นอนขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายรายการลากันด้วย
ภาพของเจ้าลิงน้อยกำลังกินสตอเบอรี่
น่ารักน่าเอ็นดูและติดตามรายการถัดไปด้วยนะคะ
ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง